ในการเอาชนะบุรีรัมย์แล้วก็เกมแมชนี้ ผมยอมรับเลยครับว่าได้ดูแล้วเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในฤดูกาลเลยนะครับ
สำหรับฟุตบอลไทยและเป็นรายการปิดท้ายสำหรับฤดูกาล สองพันสิบแปด ที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ

เริ่มเกมไม่ถึงสองนาทีพวกเขาบุกมา

จากนั้นครับนาทีสิบสี่ บุรีรัมย์ได้จุดโทษหลังจากที่สราวุธอินแป้นไปทำฟาวล์
จากนั้นครับ หลังจากที่ ยิงจุดโทษไม่เข้า
ออสวาโดครับมาลุยจังหวะนี้ยิงตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับนาที ยี่สิบห้า ให้กับทางบุรีรัมย์
ผู้สินปล่อยเกมไหลไปก่อนแล้วก็มาย้อนดูนะครับ
สุดท้ายได้เห็นว่าอาเดสตูเยสไปทำฟาววิลเลียมและเป็นบิลโรซิมาครับ
รับหน้าที่ยิงจุดโทษให้เชียงรายนำสองต่อหนึ่งช่วงสี่สิบห้านาทีแรก
และกลับมาสู่ครึ่งหลังครับบุรีรามมาตีเสมอสองสองนาทีห้าสิบสองครับ
จากจุดโทษที่คราวนี้เดียโก้สังหารเข้าไปไม่พลาดครับ
เกมก็ยืนสักพักหนึ่งครับแต่สุดท้ายแล้วครับเป็นเชียงรายได้ประตูชัย
นาที เจ็ดสิบสอง นะครับจากบิลโรซิมาสรุปแล้วบิลนั้นเหมาทำแฮตทริกเลยนะครับ
ทำให้เชียงรายชนะ สามสอง ครับแล้วก็ศาสลักหายประโคนเนี่ยมาถูกไล่ออกด้วย
นาทีแปดสิบเก้านะครับช่วงท้ายทำให้เชียงรายครับคว้าดับเบิลแชมป์ของฟุตบอลถ้วย
ทั้งสองรายการทั้งลีกครับแล้วก็เอฟเอครับแล้วก็ได้สิทธิ์นะครับ